สาวแต่เป็นนางเอกสาวร่างเล็กแต้วนัทพรช่วงนี้คุณผู้ชมขาบอกเลย
ไม่ว่าจะกินจะยืนจะเดินจะนอนจะนั่งโลกของแต้วทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่ามีไฮโซไนมาดูแลหัวใจยังไงล่ะคะ
คู่นี้น่ารักนะ ใช่คือใครที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของคู่นี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
คู่นี้เนี่ยเขาชื่นชอบการรับประทานอาหารเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งก็มักจะมีโมเมนต์เนี่ยผ่านรูปถ่ายให้เราได้เห็นอยู่เป็นประจำ ค่ะ
เวลาควงกันไปดินเนอร์ที่ไหนนะเขาก็จะแชร์รูป
รวมไปถึงฝ่ายชายอย่างไฮโซไนเนี่ยมักจะเลือกโชว์ฝีมือทำเมนูพิเศษให้แต้วทานอยู่บ่อย
งานนี้ค่ะแต้วก็ถูกคุณออนนี่บันเทิงไทยรัฐของเราจ่อไมค์ถามถึงเมนูมัดใจแฟนนุ่ม
แต้วบอกว่าพี่หนูยังไม่มีเมนูที่คิดไว้ว่าอยากจะทำอะไรให้ทานเลยค่ะ